ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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
แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านประจันบาน
สวัสดีค่ะ แอฟพันธิลาค่ะ

กับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุด
แม่บ้านตัวจริง

นี้ค่ะเราจะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันคุณผู้ชม เราจะมาดูกัน อุ้ยชอบมาก

มีเกณฑ์ทั้งแตก เอองั้นคงไม่ใช่ฉันแล้วแหละ
ไม่เอา ได้ยินเงิน เมื่อกี้ยังอยากได้อยู่เลยอะ
เงินทองทองหูผึ่งแต่แบบถังแตกไม่เอา
ไม่เอา เป็นอย่างนี้ทุกคน ไม่เอา

By ซินแสโจ้ โหราแซ่บ by ซินแสโจ้ ขอต้อนรับพี่หมอโจ้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

อีกแล้ววันนี้นะคะ เป็นยัง เจอหน้าพี่หมอโจ้เนี่ย
เข้าประเด็นโหราแซ่บเลยอะตัวเอง มันต้อง

นะครับแล้วก็จะมีเอ่อก็คือพูด

ครับ ต่อไปก็ปีฉลูเลย
นะครับ คนที่เกิดปีฉลูเนี่ยนะครับก็ขอ ใช่ค่ะ

มากขึ้นในทุกๆเรื่องด้วย ปีฉลูจะฉลุยนะคะ เพราะว่า

พ้นแล้วจะเปลี่ยนปีแล้วจะดีขึ้นแล้วนะคะใจะเย็น ๆใช่แล้วต่อกันที่ปีขาน รอกันนิดนึงค่ะต่อไป

งานเก่าๆสะสางงานเก่าๆปัญ
หาเก่าๆกิ๊กเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างต้องต้องเคลียร์นะ
ทำไม โมโหอะไรเนี่ยปุ๊บไม่ใช่ นึกว่าเคลียร์ไปแล้วเลย เพราะว่าเพราะว่า

ไม่รู้นะ ใช่ ก็คือว่าคน

อยู่ข้างคุณเองสงสารจริงเลยอะ คิดไปถึงคนนั้น
ลอดเลยปุยฝ้ายอะ เบื่อตัวเองเหมือนกันเนี่ย
เกิดปีขานมั่งจังเนาะ อุ้ยหนุ่มพกอีกแล้ว หยอดตลอด อ่า หยอดตลอดนะฮะ
แม่บ้านประจันบัน

เรื่องของความใจอ่อนใจดีอะ เอาอีกแล้ว

ไม่ดีเลยเนอะ เพราะว่าความใจอ่อนใจดี

หาให้เรา อะอย่างเช่นอย่าง ตายแล้ว

เดือนสองเดือนเธอเริ่มใจอ่อน
ฉะนั้นขอให้จีบต่อไป คนไหนที่จีบอยู่นะ
ไม่รู้ว่าใครเข้ามาหนูอ่อนตั้งแต่ต้นตลอด ก็คือโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือเอ่อ ต้องบอกว่า
รื่อยๆชิว แต่ให้ระวังความใจอ่อนใจดี ใช่เพราะว่าความ

มา เอาล่ะ เดือนนี้เราต้องหนักแน่นนิดนึงนะแอร์นะ ต้อง ต่อกันที่ปีมะโรง เอาล่ะ ได้เลยค่ะ ไปต่อกันเลย คนที่เกิดปีมะโรง

ตัวเริ่มลงล็อกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็

ก็คิดว่า เร็วๆนี้น่าจะมีข่าว
ดีด้วย เฮ้ย ข่าวดีคือคือเรื่องอะไรเหรอคะ ก็ส่วนใหญ่ถ้า

แบบนี้นะฮะ มีแนวโน้
ในเรื่องของการที่โชคดีเรื่องคู่
อยากเกิดปีมะโรงอะเปลี่ยนปีได้ป่ะ ไปต่อปีมะเสงค่ะ ปีมะเสงค่ะ

ตัว เพราะว่าสาหัสมา

เดือน กำลัง สาหัสมาแล้วไงตอนนี้กำลังดีขึ้น

อะไรอย่างงี้แสดงว่าตอนที่เขาเจอปัญ

สติได้แล้วเริ่มคิดแล้วว่าจะ

ค่ะ คืออยากให้ใจเย็นๆด้วย

มันตั้งสติไม่ได้นะมัน เราจะมืดแปดด้านไปหมดไง ผมจะบอกว่า

มีสติตลอดเวลา สำคัญมากสำคัญที่สุดเรื่องสตินะคะ อ่า โอเค ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ

ในช่วงรอบสัปดาห์นี้

ตลอดเวลา พลิกล็อก ทุกเรื่องเลยพูดง่ายๆจะส่วนใหญ่ พลิกล็อก ทุกเรื่องเลย

ต้องระวังแล้ว เพราะฉะนั้นต้อง

แล้วมันโอเคทิ้ง ปล่อย อ่าอะไร อย่างนี้ อ่าแล้วก็ทิ้งใช่แล้วที่สำคัญ

บริวารเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ ผู้น้อยคู่ครอง คู่ครอง

ไว้ใจใครยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ เนาะ ออก ออกทุดงเลยค่ะ อยู่คนเดียวอารมณ์อารมณ์ก่อนดีกว่าเนาะ
นะเราทำได้นะ ต่อไปปีมะแม่ค่ะ ปีมะ

ที่ เขาเรียกว่ารับไม้ต่อจากคน

หนึ่ง อ้าวก็ดีนะอ๋อไม่ใช่สิ รับ รับไหม

มากนิดนึง อ่า โอ้ยระวังเลยค่ะ ระมัดระวังกันทุก
นักกษัตริย์เลยดีกว่า เอาเป็นว่าก็มีสติตลอดเวลา

จะแรงหน่อย เออจะแรงหน่อยประมาณนั้น

ก็คือหนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนมีเกณฑ์ทั้ง

My god โอ้ my god ไม่มีทรัพย์ให้เสียแล้ว
เหมือนกันก็เลยไม่เครียด ใช่ไหม